คุณผู้ชมคุณอริยาไปดูเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นนะคะที่จังหวัดขอนแก่น
เขาบอกว่าเป็นบันไดเดินได้เอง จ้า อะไปดูค่ะ บันไดผี โอ้
เอาแล้วครับงานเข้าแล้วครับพี่น้อง มันใดก็อยากเฮ็ดงานซอย
บันไดยางครับ ครับ บ่มีกลไกบ่มี stand-in
บ่มีผู้แสดงแทนครับบันไดยางครับ
มื้อนี้ขึ้นมาเคลียร์ไล่สายไฟ ให้วัดป่าภูเขาวง
สาย สายไฟพาดเสาแล้วบันไดยางครับ เออ เป็นยังไงล่ะคะ นะ เออ
คลิปนี้คนใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าจันทีดวงสำราค่ะเอามาโพสต์ไว้
แล้วก็บอกว่าเนี่ยมาเคลียร์ลายสายไฟของวัดนะคะ
ก็ปรากฏว่าได้ยิน เสียงนะอันนี้มันเกิด ขึ้นตอนกลางวัน แสกๆเลย บ่มี คนใส่ บ่มีstand-in

จังหวะที่เอามาทำเดินเรื่องสายไฟให้ทางวัดมาช่วยงานเจ้าอาวาส
ก็ได้ยินเสียงแปลกหันกลับไปเฮ้ยบันไดเดินได้เอง

เขาบอกเขารู้สึกแปลกใจนะส่วนตัวมีความเชื่อแบบนี้ทั้งสองอย่างคือ

หรือจะเป็นบันไดเนี่ยมันถูกกางแล้วระดับมันได้ที่ไง
แล้วตรงนั้นมันเป็นทางลาดชันพอดี
ก็เลยทำให้บันไดมันเคลื่อนไหวได้แบบนี้ตามความเอียงของถนนค่ะเออก็

มีชาวบ้านบางคนเขาบอกแบบนี้
เชื่อว่าเหตุการณ์อาจจะมีวิญญาณคนตายมาช่วยงานในวัด
และชาวบ้านหลายคนเชื่อว่าเป็นวิญญาณของเพื่อนบ้าน
ที่เกิดเหตุการณ์กินลูกชิ้นติดคอตาย
เมื่อปีที่แล้วก็มาทักทายด้วยการพาบันไดเดิน

วันนี้ที่ฉันเล่าตามข่าวที่ชาวบ้านเขาบอกมาเออชาวบ้านเขาบอกมาแบบนี้
ทีมงานก็เลยมีการทีมข่าวเรานี่แหละค่ะ
ลองเอาบันไดของช่างไฟที่กำลังใช้งานอยู่ในวัด
มาตั้งเหมือนกันเอามาตั้งใช่
มาตั้งบนถนนทางลาดชันแบบนี้แหละค่ะ
ปรากฏว่าบันไดมันก็เคลื่อนไหวไปข้างหน้าเหมือนกันนะ
ก็คือเดินได้ เดินได้เหมือนกันได้นิดหน่อย
พื้นมันก็คนละแบบด้วยหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจอะนะ
ไม่ลองเอามาตั้งตรงทางเรียบอะค่ะ
แล้วจะดูซิว่าจะเดินได้ไหม นะ